ผมแนะนำครับจุดนี้ครับหนึ่งเดียวในโลกครับในประเทศไทย
นะครับพระอาทิตย์ตกดินสิบห้าช่องประตูที่นี่ทีเดียว
ปราสาทหินพนมรุงภาพนี้นะฮะ

นี่คือบรรยากาศที่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ไปเฝ้ารอชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์
ดวงอาทิตย์ตกตรง สิบห้า ช่องประตู ปราสาทพนมรุ้ง ครั้งแรกของปี ค่ะ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
นางสาวพิมนารากิจโชธประเสริฐ
หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พระนมรุ้ง
จังหวัดบุรีรำบอกว่าในรอบหนึ่งปีครับ
ดวงอาทิตย์จะตกตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาท

ระหว่างวันที่ห้าถึงเจ็ดมีนาคม
คือวันนี้แหละครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ
เจ็ดจุดสี่ห้า โอ้โหดูภาพนี้สิ
ถึงเวลา สิบแปดจุดหนึ่งห้า น นะครับ
และอีกครั้ง หกถึงแปด ตุลาคม

และขึ้นตรงอีกสองครั้งในวันที่ สามถึงห้า เมษายน

และในวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกันยายนของทุกปี

หากผู้ใดได้ชมดวงอาทิตย์ตกตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาท

ถ้าใครเห็นนะครับจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
โดยในวันดังกล่าวทางอุทยานจะมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่
ร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครอง

และดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ

ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์นี้
ยังได้เที่ยวชมความงามของปราศาสตร์พนมรุ้ง
แหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดอีกด้วย
ผมไปหลายครั้งหลายครานะครับคุณบุ๊คคุณดาว
ผมจะไปเฝ้าดูเวลานี้ครับใจจดใจจ่อนะครับ
จะเป็นสแตนองค์จุดนั้นก็คือเป็นจุดเด่นสำคัญ

ที่บอกว่าเป็นซิกเนเจอร์
นักท่องเที่ยวจากชาวไทยและชาวต่างประเทศ

นี่หรือคืออันซีนประเทศไทยนี่คือหนึ่งเดียวในโลก
และทำไมผู้สร้างนะครับในปราสาทหินในภูเขาสีชมพูแห่งนี้นะครับ

ผ่านเข้ามาแล้วก็การสร้างค่อม

ทำไมเขาสร้างได้ตรงช่องปล่องพอดี
เขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญาเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณทางดาราศาสตร์
ของคนโบราณในสมัยก่อน
ซึ่งสามารถคำนวณได้ว่า
ดวงพระอาทิตย์จะมาขึ้นตรงกับสิบห้าช่องประตูเมื่อไหร่วันไหน